ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมนี่ด้านหลังโอ้โห คำเหม็นกัน ค่ะ
แล้วคำเหม็นกันเรื่องผู้หญิงใช่ไหมนี่เป็นเพื่อนร่วมชาติกันแท้
คือมีเหล้าด้วยแหละพอทะเลาะกันในวงเล่าเสร็จแล้วปั๊บ
อีกฝั่งหนึ่งเอาไม้ไผ่มาฟาดฝั่งที่ถูกไม้ไผ่ฟาดเอามีดมาแทง
ก็พร้อมทั้งแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ เหตุการณ์ทำร้ายร่างกาย
โดยใช้อาวุธมีดแทงกันเสียชีวิตนะคะ บริเวณที่พักคนงานหน้านิคมโรจนะค่ะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นที่พักคนงานชาวเมียนมาเป็นตึกแถวสองชั้น
ศรีมหาโพธิ์ที่ปราจีนบุรี ซึ่งหน้าร้านค้าเนี่ยพบศพชายชาวเมียนมาสองคนนะคะ นอนจมกองเลือดอยู่ ตามลำตัวเนี่ย
โดนแทงด้วยอาวุธมีดแล้วในจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็พบโต๊ะไม้ไผ่ล้มเศษขวดเบียร์ขวดเหล้า
แตกกระจายเลยฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนายจอซินอู
อายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวเมียนมาค่ะพอก่อเหตุเสร็จปั๊บ
ขี่มอเตอร์ไซคอนด้าสีดำหนีไปทางฝั่งนิคมโรจนะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องกระจายกำลังออกไปตามจับกลุ่มตัวเนี่ยนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามชาวเมียนมาที่อยู่ในเหตุการณ์
คือเขาบอกว่าฝั่งทั้งสองฝั่งเนี่ยทะเลาะกัน

เขามาแยกเอ้ยอย่าทะเลาะกันแยกแยก
หลังจากนั้นคนที่แยกก็กลับไปที่ห้อง

อ้าวคนที่ได้ยินเสียงก็กลับมาแยกอีกรอบนึง
แต่รอบนี้ฝั่งคนตายคือเอาไม้ไผ่มาตีผู้ก่อเหตุก่อน
แล้วฝั่งผู้ก่อเหตุก็เลยเอามีดแทงแล้วหลบหนีไปเลย
จริงทั้งสองคนเป็นพนักงานโรงงานเดียวกันเลยนะ

แยกไม่ให้ทะเลาะกันห้ามเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ชุดสืบเนี่ย
พบตัวฝั่งผู้ก่อเหตุที่เอามีดแทงเขาตาย
ไปเจอด้านหลังด้านหลังนิคมโรจนะ
ก็ถามแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาก็บอกว่าทางฝั่งคนตายมาหาเรื่องผมก่อน
ที่ผ่านมาผมไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย

ก็ตอนแรกผมตั้งใจจะซื้อเหล้าไปกินที่ห้อง
แล้วพอมาที่ร้านก็เห็นว่านั่งอยู่ห้าคน

มีดล่ะมีดที่ใช้ในการก่อเหตุ

ผมจำไม่ได้เอ้าแล้วมีดอะ
หลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วเอามีดไปไว้ตรงไหน
ไปทิ้งตรงไหนผมจำไม่ได้

เหตุการณ์มันคือแบบนี้เขาอะคนที่โดนไปอะ เดี๋ยวขนาดหาเรื่องเขาก่อน
ก่อนหน้านั้นเขาไม่เคยได้หาเรื่องกับใคร

ตอนแรกเขาจะมาซื้อเหล้าเอาไปกินที่ห้อง

ห้าคนที่อยู่ตรงนี้

นี่ไงคือไอ้ปมที่ทะเลาะกันเนี่ย

นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
นี่ทะเลาะกันทำให้เสียชีวิตสองเจ็บสาหัสสองนะคะ
คือผู้ที่เขาพักอยู่ที่นั่นเนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันนะฮะว่า
ได้ยินเสียงแว่วเหมือนต่าง คนต่างคำเหม็นกันอืม
แล้วก็ทะเลาะกันเรื่องไปชอบผู้หญิงคนเดียวกันหรือเปล่า
แล้วก็เลยก่อเหตุลุกลามบานปลายเพื่อนร่วมชาติกันแท้
ถึงขั้นว่าทำร้ายกันจนตายเลยเดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้า
แล้วก็สาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะฮะ